คุณผู้ชมคะเราเริ่มต้นรายการด้วยข่าวเศร้า
งานศพหลายเหตุการณ์นะคะ
ต่อเนื่องกันที่เรื่องของคุณเก๋กัญญากรอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
คุณเก๋กัญญากรหรือว่าคุณเก๋เลเดอเรอร์
ที่เธอกินยาฆ่าตัวตายแล้วก็กระโดดจากอาคารลงมา
เสียชีวิตเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
คุณเก๋เป็นสาวสวยนะคะ เป็นนางงามคว้า ครับ
รางวัลมากมาย เนี่ยค่ะ ใช่แล้ว ก็เปิดคลินิกเสริมความงามลา พรีมหลังๆก็เลยจะเรียกคุณเก๋ว่าเก๋ลาพรีม มากกว่าเก๋เลเดอเรอร์นะคะ วันนี้เนี่ยมีการจัดพิธีฌาปนกิจศพนะ คะอืมนางแบบเซ็กซี่ด้วย นะฮะ ครับครับ อืม
มีการสวดพระอภิษฐรรมห้าคืน
แล้วก็วันนี้ชาปนกิจมีคนใกล้ชิดเพื่อน

ที่ศาลาสิบเอี่ยมจินดาวัดนวลจันทร์ค่ะ
บรรยากาศที่วัดวันนี้มีคุณแอลกมลวัน

แล้วก็เพื่อนดาราเพื่อนนางงามมาร่วมงานกันเยอะเลยนะคะ
คุณแม่ของคุณเก๋นั่งร้องไห้ตลอดเวลาคุณผู้ชม

ก็มีน้องชายมีคุณพ่อคอยให้กำลังใจ

ร้องเพลงประสานเสียงเป็นเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ก็มาร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้นะคะ
น้องชายคนสนิทค่ะที่ถูกพูดถึงเยอะมากก็คือ

ก่อนหน้านี้มีการถูกพูดถึงว่าทำไมไม่มางานศพเลยครับ
เขาก็มีการโพสต์ภาพในโลกโซเชียลว่าเขามานะ
เขาอยู่ในรถเขาอยู่ที่โรงพยาบาล
วันที่เก๋อยู่ที่โรงพยาบาลตอนที่อาการสาหัสอยู่อะค่ะ

ก็ไปวางดอกไม้จันทร์สี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
สีหน้าเรียบเฉยลงมาก็ได้คุยกับคุณแม่ของคุณเก๋

หลังจากนั้นก็เดินทางกลับเลยนะคะไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยค่ะ
บอกแค่ว่าเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวเร็วนี้
คือนักข่าวเนี่ยพยายามจะถามว่าคุยกับคุณเก๋ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
คุยกันว่ายังไงคุยอะไรกันบ้างเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวก็บอกแค่ว่าคุยแล้วก็ขึ้นรถกลับไปเลยอะค่ะ
ใช้เวลาอยู่ในพิธีประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
ส่วนพอลนักธุรกิจหนุ่มซึ่งเป็นคู่มั่นของคุณเก๋ไม่ได้มาร่วมงานค่ะ
ระหว่างที่มีการวางดอกไม้จันทร์นะคะแม่ของคุณเก๋เนี่ยร้องไห้จนเป็นลมค่ะคุณผู้ชม
พออาการดีขึ้นเนี่ยญาติก็ช่วยกันพยุงขึ้นมาแล้วก็เดินทางกลับไปพักที่โรงแรม
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนสนิทของคุณเก๋นะคะคุณแอลนะคะ
ก็บอกว่าเธอกับเพื่อนร่วมกันจัดดอกไม้หน้าเมนเป็นการส่งให้เพื่อนขึ้นสวรรค์
วันนี้ก็ไม่ได้คุยกันกับเอิร์กเลเดอเรอร์น้องชายคนสนิทของคุณเก๋ที่มาร่วมงานนะคะ
เขาบอกว่าไม่มีอะไรต้องคุยใครทำอะไรไว้ก็จะได้รับผลกรรมแบบนั้นคุณแอลเพื่อนสนิทบอกเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ครับ ช่วยทุกทุกทุกทางนะคะก็ช่วยทุกทางก็คือแอลมางานเกือบทุกวันเลยวันที่ไม่มีงานก็คือมาทุกวันก็ช่วยตั้งแต่ ช่วยแต่วันแรกจนวินาทีสุดท้าย
ก็มีแค่แรงใจจากเพื่อนที่แอลว่าเก๋น่าจะสัมผัสได้จริงๆนะคะว่า วันนี้ใครที่เป็นเพื่อนแท้หรือใครที่เป็นเพื่อนเทียม
ไอ้สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือทำแค่ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะทำให้เพื่อนอะไรที่มันเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเราก็เข้าไป ไปนิดนึงมันเป็นความรู้สึกที่มีให้เพื่อนจริงๆอะ
แล้วเรื่องคดีหรือเรื่องอะไรพวกนี้บอกตามตรงว่าก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้เพราะเพื่อนไม่เคยเล่าให้ฟังแล้วก็คิดว่าที่ผ่านมาเพื่อนก็คงจะแบบอึดอัดมากๆเพราะเขา
ไม่เคยได้ระบายอะไรเลย เรื่องเงินสิบเอ็ดล้านหรือสิบสี่ล้านที่มีข่าวออกมาตอนนี้เราพอทราบไหมคะว่าเก๋มีปัญหาเรื่องนี้หรือว่ามีคนเอาไป ไม่เคยทราบเลยค่ะไม่เคยทราบเลยแม้กระทั่งเพื่อนที่สนิทสนิทมากกว่าแอลหรืออะไรไม่เคยทราบเพราะเก๋เขาเป็นคนเก็บอะจะให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่แล้วล่ะค่ะถูกต้องแล้วแล้วก็ส่วนแอลแอลว่าณตอนนี้แอลก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะก็ แค่ ต่อไปใครทำอะไรยังไงมันก็ต้องได้รับผลแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
เออนี่คือเป็นคนที่โดนจับตามากที่สุด ว่าเกี่ยวข้องกับคนเหล่านั้นหรือเปล่า ค่ะ ก็ในกระแสก็คือน่าจะเป็นเขาที่น่าจะจับต้องมากที่สุดนะคะแต่คือจริงๆแล้วแอลก็ เป็นเป็นเพื่อนที่มหาลัยก็ไม่ได้สนิทไม่ได้อะไรมากมายนะคะก็ ก็ตามตามนั้นค่ะทางใครทางมันค่ะแล้วแต่ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นอยู่แล้ว

ในวันนี้ เพราะว่าเป็นวันที่ ชาปนกิจศพคุณเก๋พอดี เราตัดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันบางช่วงบางตอนนะไปชมพร้อมกันครับ
แล้วคนที่เก๋อยู่ด้วย คือใครกันแน่ รายการนี้จะเป็นรายการแรกรายการเดียว เออ
และรายการสุดท้ายที่เก๋จะออกมาพูดหรือว่า หลายคนอาจจะได้เห็นเก๋ตรงนี้เป็นที่สุดท้าย
ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบไหมเงาอะไม่เหยียบค่ะแต่ผีไม่เผาเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของอนาคตไม่รู้ใครตายก่อนใครตายหลัง
คนก็เมากันว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจ ไม่
กันเป็นร้อยล้านพันล้าน ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ทางธุรกิจเลย
ทำธุรกิจที่เอาแต่เรารับหน้าค่ะ อืมใช่แล้วคือพอมันเกิดข้อผิดพลาดอะ อืม
เวลาได้ดี มันดีดีทั้งสอง ฝ่ายสองฝ่าย happy อืมอืม อื
แต่เวลามันผิดพลาดอย่างเงี้ยค่ะ มันคือตัวเก๋เต็มๆ
วันหนึ่งที่เขาบอกว่ารักจนตาบอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือเชื่อใจจนจนหลงทางอะไรอย่างนี้มันมันมีจริงอะค่ะ
ไม่ใช่แค่เก๋ที่โดน แต่ว่าก่อนหน้านี้มีคนที่โดนแล้ว
แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดเราไม่พูดกับเรา เพราะว่าคิดว่าเพื่อนอย่างเขา
คงไม่มีน้ำหนักที่จะพูดอะไรให้เราฟังแล้วเราเชื่อได้
บทเรียนครั้งนี้มันเป็นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในในชีวิตเก๋ก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เกดสูญเสียทุกทุกสิ่งทุกอย่าง
แม้กระทั่งคำว่าบ้านกับครอบครัว

เก๋กดดันค่ะ เก๋กดดัน
เก๋บอกเลยว่าเก๋กดดันผู้ชมนั่งดูอะแล้วไปรื้อฟื้นอะ
เขาก็จะคิดว่า มันก็คือการ ทำทุกอย่างร่วมด้วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เกดไม่ปฏิเสธค่ะ แต่เราดันพลาดตรงที่เราเชื่อในสิ่งสมมุติ
ถ้าใครไม่จบก็แล้วแต่แต่ว่าเก๋จะพูดที่นี่เป็นที่สุดท้าย
แต่เก๋คิดว่าเขาคงไม่ไม่ขุดต่อไม่อะไรต่อเพราะว่า ในใจลึกๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่า อืม
ถ้าเมื่อไหร่เขาขุดหลายชีวิตพร้อมที่จะขุดเขาเช่นกัน
นี่แหละครับ นะฮะ ค่ะ ก็คุณโก้ธีรศักดิ์ก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ
ก่อนหน้านี้ที่จะมีการนำเทปนี้มาออกอากาศ
บอกว่าตอนแรกก็เหมือนกับมีคนใกล้ชิดของคุณเก๋บอกว่าไม่ให้ออกอากาศนะ
ไปขอไว้ระงับไว้ก่อน แต่สุดท้ายทางครอบครัวของคุณเก๋บอกว่า
อนุญาต ออกอากาศได้ทางคุณโก้ธีรศักดิ์พิธีกรก็บอกว่าให้ทางครอบครัวของคุณเก๋ดูเลยนะครับ
ว่าออกอากาศได้ไหมตรงไหนอยากให้ตัดทอนบอกได้เลย เนี่ยค่ะ ครับ
สุดท้ายก็ได้ออกอากาศก็จะได้สะท้อนให้เห็นว่าคุณเก๋เขาคิดอะไรอยู่ อืม
มีปัญหาอะไร เพราะว่าหลังจากไปสัมภาษณ์ในรายการนี้เนี่ย
วันเดียวคุณเก๋ก็ฆ่าตัว ตาย ใช่ เพียง หนึ่งวัน
ซึ่งในรายการนี้คุณเก๋พยายามจะเลี่ยงไม่พูดชื่อของน้องคนที่สนิทกันนี่แหละ
บอกว่าไม่อยากพูดเดี๋ยวเขาจะเอาไปฟ้องร้องกลับมาเก๋ไม่อยากพูด
เขาใช้ว่าเป็นเรื่องสมมุติที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปสัมภาษณ์คุณโก้ธีรศักดิ์นะคะคุณโก้ไปร่วมงานศพของคุณเก๋วันนี้นะคะ ฟังเสียงสัมภาษณ์คุณโก้ดูค่ะ อืม
Message หรือว่าเสียงสุดท้ายของน้องที่ต้องการจะสื่อสารกับ แฟนๆเขาหรือว่าครอบครัวเขา
คนที่ยังเข้าใจเขา อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงครับในรายการไม่ได้เอ่ยชื่อใครครับจริงๆแล้วถ้าเกิดฟังดีๆนะครับ โก้ถามเขาว่า โกงเงินกันหรือเปล่า ถ้าได้ดูนะครับโก้พูดว่าโกงเงินกันหรือเปล่า
แล้วเก๋พูดชัดเลยว่าไม่ใช่เรื่องโกงเงิน แต่ก็ว่าเขาพรรณนาถึงความ เป็นตัวเขา
ประสบการณ์ชีวิตเขาที่เข้ามาในเส้นทางวงการบันเทิงผ่านอะไรมาบ้าง
แล้วก็เขารู้สึกว่าเขาช้ำเขาผิดพลาด หรือว่าเขากำลังจะเริ่มต้นใหม่กับอะไร
ดังนั้นต้องบอกว่าถ้าเกิดใครได้ดูจนจบจะเห็นได้ว่า เก๋ไม่ได้ออกมาออกมาแบบว่าทวงเงินใครหรือว่าว่าใครโกงเลย
เนี่ยค่ะ ด้วยความเคารพนะคะ ครอบครัวของคุณเก๋คือทุกคนพยายามหาคำตอบหาสาเหตุครับ
ว่าคุณเก๋คิดอะไรอยู่คุณเก๋เครียดเรื่องอะไรทำไมถึงฆ่าตัวตาย
เราก็เลยต้องพยายามไปถามหลายคนที่เป็นคนใกล้ชิดของคุณเก๋โดยเฉพาะคุณโก้ธีรศักดิ์ที่ได้พูดคุยกับคุณเก๋
ก่อนที่คุณเก๋จะฆ่าตัวตายก็คือคุยกันในรายการเนี่ยพฤหัสบดีที่ หก กันยายน
อัดรายการที่สตูดิโอนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมลองดูนะคะหลังจากไปให้สัมภาษณ์กับคุณโก้ธีรศักดิ์พฤหัสบดีที่หกกันยายน
แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่จะถึงวินาทีที่คุณเก๋ฆ่าตัวตาย
วงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าคุณเก๋อยู่ที่ละพรีมคลินิกแถวแถวประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นเลยมาจนถึงเวลาประมาณสองทุ่มสันนิษฐานว่าตอนนั้นเนี่ย
คุณเก๋กินยาฆ่าตัวตายอยู่บนตึกชั้นสาม
สันนิษฐานว่าเป็นช่วงเวลาประมาณนั้นค่ะ
คุณพ่อของคุณเก๋เนี่ยวีดีโอคอลไปหาคุณอาที่ชื่อว่าเจริญ
ซึ่งเป็นคนขับรถแล้วก็ดูแลคุณเก๋มาโดยตลอด
คุณพ่อเนี่ยถามว่าเก๋อยู่ไหนอาบอกว่าขึ้นไปทำงานบนชั้นสาม
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชม ได้ยินเสียงดังตุ๊บ
ขณะที่วีดีโอคอลอยู่อะ ครับ
คุณพ่อได้ยินด้วยนะ คุณพ่อเลยออกคุณอาว่า
สงสัยเสียงราวผ้าล้มหรือเปล่าคือวันนั้นลมแรง ครับ
พ่อบอกอาขึ้นไปดูหน่อยขึ้นไปดูบนห้องทำงานหน่อย
เก๋กินข้าวหรือยังพออาขึ้นไปชั้นสาม
ห้องโล่งไม่มีใครอยู่
ออกไปหน้าต่างเห็นเก๋นอนอยู่บนระเบียงชั้นสองแล้วอะค่ะ
อาก็เลยรีบวางโทรศัพท์ที่คุยกับพ่ออยู่นะแล้วก็รีบไปอุ้มน้องเก๋
ตอนนั้นพ่อบอกว่าสายยังไม่ตัดนะคะ
หมายความว่าคุณพ่อได้ยินเสียงเหตุการณ์ทั้งหมด ทุกขั้นตอนครับ
คุณอาเนี่ยก็รีบไปอุ้มร่างน้องเก๋แต่อุ้มไม่ขึ้น
ก็เลยไปเรียกแม่บ้านคนสนิทของเก๋ค่ะมาช่วยพยุง
อ้อมนะคะก็มาช่วยพยุงก็อุ้มแล้วพามาชั้นล่าง
วางตัวของคุณเก๋ในบนโซฟาแล้วเรียกคนข้างนอกมาช่วย
ให้โทรแจ้งมูลนิธิแจ้งตำรวจนะคะ
แต่คุณอาบอกว่ามันกลัวจะไม่ทันเลยตัดสินใจไม่รอดีกว่า
เก๋ไปเองเลยก็คือให้คนข้างนอกช่วยอุ้มเก๋ขึ้นรถ
รถแจ๊สสีดำนี่แหละค่ะนำไปส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางรถมูลนิธิมาเจอตรงบริเวณบิ๊กซีลาดพร้าวมาเจอพอดี
ก็เลยเปลี่ยนรถนะคะเปลี่ยนจากรถฮอนด้าแจ๊สสีดำเนี่ย
ไปเป็นรถมูลนิธิแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลลาดพร้าว
แล้วคุณอาก็กลับไปที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อให้ตำรวจได้ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
ส่วนคุณเก๋ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลาดพร้าว

คืนวันเสาร์ที่ แปด กันยายน เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาที
หลังจากนั้นวันที่เก้ากันยายนก็เป็นข่าวใหญ่ว่าคุณเก๋ฆ่าตัวตายนะคะ
แล้วที่คุณเขมมาสอนบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยคือแจ๊สสีดำคันนี้มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นด้วย

แตรเสียงดังกระจกลดลงเอง
อันนี้คนใกล้ชิดเขาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่ารถคันนี้ไปจอดอยู่ในงานศพด้วย
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเป็นรถที่เอาร่างของคุณเก๋ไปส่งโรงพยาบาลนะครับ